สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นรายการ
เราได้พูดถึงกิจกรรมใบ้อุ่นไอรักกันไป
ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวมีความคืบหน้ามาด้วย

ที่จะพาไปดูบรรยากาศวันแรก

คลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์

ไปรับเสื้อพระราชทานในกรุงเทพมหานครนะคะ

ต่อคิวรับเสื้อกันเยอะแยะมากมายเลย

นี่ก็คือเป็นจุดแรกของการรายงานตัว

ก็จะเห็นบรรดาเหล่านักปั่นใบ้อุ่นไอลักษ

ณฑลก็จะมีประชาชนทยอยเดินทางกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ

ตรวจสอบหมายเลขยืนยันตัวบุคคล

พร้อมกับรับเอกสารติดแท็กจักรยานนะคะ
จากนั้นก็จะเดินทางไปตามเส้นทางที่กำหนด
โดยมีแผนผังบอกเส้นทางและก็มีเจ้าหน้าที่คอยประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำตลอดเส้นทางเลยค่ะ
ส่วนบรรดาเหล่านักปั่นไบค์อุ่นไอลักษณ์นะคะก็บอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมแห่งประวัติศาสตร์ในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้
แล้วก็ชื่นชอบเส้นทางในการปั่นที่ประชาชนสามารถเลือกได้อย่างหลากหลายค่ะ
ครั้งก่อนนี่ก็พาครอบครัวไปปั่นที่ราชสิบเอ็ดมาแล้วรอบหนึ่งเด็กแบบสนใจแล้วก็ชอบมากเลยที่จะร่วมกิจกรรม
เพราะครอบครัวนี่ก็เป็นครอบครัวของจิตอาสาอยู่แล้วเราทำงานสาธารณะอยู่แล้ว
พอมีมีกิจกรรมตัวนี้ครอบครัวก็เลยมาร่วมค่ะ ร่วมกิจกรรมตัวนี้ค่ะ
ก็พอดีสองข้างทางนี้มีสถานที่สำคัญสำคัญก็ปกติเราก็เดินทางผ่านเส้นทางนี้อยู่แล้ว
เป็นเส้นทางที่ร่มรื่นแล้วก็สะดวกแก่การจดจำสถานที่ต่างลูกหลานก็จะได้เรียนรู้ตัวนี้ด้วย
แตกต่างมากคือครั้งแรกยังเตรียมตัวไม่พร้อมแต่ก็ไปได้ครึ่งทาง
พอครั้งที่สองก็เต็มที่เพราะว่าสุขภาพเราแข็งแรงขึ้น
พอมาครั้งนี้ที่ชอบเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้
แล้วก็มีสามารถเลือกระยะเส้นทางที่เราวิ่งได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องวิ่งยาวไปถึงพระประแดง
คือเพราะว่าตามอายุไขตามอายุที่คนสามารถปั่นได้ชอบตรงนี้ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะปั่นรอบสารวาการกรทมเพราะว่าวันที่เก้าอะ
ต้องไปรายงานตัวที่ศาลาว่าการกทมค่ะแต่จริงแล้วอยากปั่นไปถึงคลองรัฐโพเลย
ส่วนพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทานในวันนี้นะคะก็เริ่มขึ้นไปเมื่อช่วงเวลาแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
โดยตลอดทั้งวันก็จะแบ่งรอบการรับวันละเก้ารอบค่ะ
รวมสิ่งของพระราชทานในวันนี้นะคะก็กว่าหนึ่งแสนชุดเลยทีเดียวค่ะ
อย่างเสื้อพระราชทานที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็ส่งออกแบบด้วยพระองค์เอง
เป็นเสื้อสีเหลืองนะคะก็คาดด้วยสีฟ้า
ส่วนด้านหน้าก็มีข้อความไบท์แล้วก็มีโลโก้ของงานอุ่นไอลักษณ์คลายความหนาว
สายน้ำแห่งรัตนโกศิลป์ส่วนด้านล่างก็จะเป็นภาพวาดการ์ตูนฝีพระหัตถ์ค่ะ
เมื่อรับเสื้อพระราชทานกันไปแล้วนะคะ
เหล่านักปั่นทักหลายก็เตรียมซ้อมกำลังขากันให้ดีค่ะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการซ้อมใหญ่เสมือนจริง
ส่วนการรับเสื้อก็จะยังคงมีอยู่เป็นวันพรุ่งนี้เป็นวันที่สองนะคะ
วันทินีศรีเคนรายงานจากสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ
ใช่ค่ะ แรกเนี่ยไปตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วใช่ไหมคะ
หลายคนก็ไปบรรยากาศอบอุ่นทีเดียว รอดู จริงเลยล่ะ ใช่ ค่ะ
วันนี้เนี่ยแจกสี่รอบวันพรุ่งนี้ห้ารอบนะคะ
แล้ว ก็พรุ่งนี้ เป็นวันซ้อมด้วยส่วนวันจริงวันที่เก้าระหว่างที่ ค่ะ

เพราะว่ามีการปิดการจราจรจากทางฝั่งพระนคร ยี่สิบ จุด
ฝั่งธนบุรี สิบหก จุด รวมทั้งหมด สามสิบหก จุดนะคะ
ก็สามารถโทรศัพท์สอบถามได้เรื่องของรายละเอียดเส้นทาง
ก็คือที่กรมทางหลวงเบอร์ หนึ่งห้าแปดหก นะคะ

ส่วนอีกช่องทางหนึ่งเข้าไปดูในเฟซบุ๊คก็ได้นะคะ

มีข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมนี้อยู่นะคะ
แล้วก็ระหว่างที่รอรับสิ่งของพระราชทาน

แล้วก็ยังมีโรงครัวพระราชทานด้วยนะคะ ค่ะ